จำในเอกได้ไหมที่เขาบอกว่าเขาเป็นทหาร

ของเจ้าสาวที่ปลาจีนบุรีนะครับ

เขามามอบตัวรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
นายเอกสุวรรณหงษ์ครับหรือว่าคุณเอกนั่นแหละ
เป็นชาวโคราชอายุสี่สิบสามปี
หลอกสาวโรงงานท่านหนึ่งนะครับบอกจะแต่งงานด้วย
งานเนี่ยจะจัดขึ้นหนึ่งพฤษภาคมนะแต่สุดท้าย
ในเอกไม่ไปงานฮะ

นัดเคลียร์กับฝ่ายหญิงจำได้ไหมครับสิบเอ็ดพฤษภาคม

แล้วเปิดใจบอกว่าที่ไม่ไปร่วมงานแต่งเพราะเขาไม่พร้อมเรื่องเงิน

นะครับหลังเกิดเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้คิดจะหนีไปไหน

แล้วก็พร้อมจะชดใช้กับสิ่งที่ตัวเขาทำลงไป
เบื้องต้นได้คุยกับฝ่ายหญิงบ้างแล้ว
เขาจะชดใช้ค่าเสียหายสามแสนบาท
ซึ่งเขายอมชดใช้แต่โดยดีด้วยนะ

แต่ยังไม่รู้ว่าฝ่ายนั้นเขาจะตกลงไหม

แล้วก็ใช้เครื่องแบบทางราชการไปหลอกลวงผู้อื่นครับ
ที่เขาบอกในมูลค่าประมาณสามแสนเนี่ยเราจะดูแลยังไงบ้าง ก็คือเราก็จะยอมชดใช้นะครับ ก็คือก็ต้องคุยกับทางผู้เสียหายอีกทีนึงว่าเขาจะ ให้ชดใช้ยังไง แต่ถ้าทางผมก็คือจะขอชดใช้เป็นรายเดือนได้ไหมขอแบบเป็น